ช่วงแรกนี้เรามาติดตามข่าวดีนี้กันก่อนเลย

ไปเที่ยวไปกินไปใช้จ่าย

แต่ไม่รวมสุรายาเมานะครับ
ไม่รวมสุรายาเมาของกินทุกอย่างได้หมด
เพื่อนำมาหักลดหย่อนภาษีไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

วันนี้รัฐบาลก็เคาะออกมาแล้วนะครับว่าต่ออายุ
มาตรการในการที่จะท่องเที่ยวในประเทศต่อไปอีกหนึ่งปี
มีผลก็คือตั้งแต่ หนึ่ง มกราคม สิ้นสุด สามสิบเอ็ด ธันวาคมปีนี้
และให้มีผลย้อนหลังตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมที่ผ่านมานะครับ
ถือว่าเป็นมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบที่ สาม แล้วนะครับคุณผู้ชม
ในรอบนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าคอรมอก็เห็นชอบบอกว่า
ค่าใช้จ่ายในการกินก็ดีการเที่ยวก็ดี
ช่วงสงกรานคือกินเที่ยวช่วยชาติในรอบนี้นะครับ
แต่ไม่รวมค่าใช้จ่ายพวกซื้อสุรายาเมาต่างๆเหล่านี้เริ่มตั้งแต่ เก้าถึงสิบเจ็ด เมษายน
สามารถนำใบกำกับภาษีมาหักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา
ตามจริงไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นี่คือข่าวดีต่อแรก
ต่อที่สองครับก็คือครม.ยังต่ออายุมาตรการลดหย่อนภาษี
จากการท่องเที่ยวในประเทศอีกหนึ่งปี ก็จะมีผลตั้งแต่ หนึ่ง มกราคมสิ้นสุด
เอา สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
และอย่างที่บอกว่ามีผลย้อนหลังด้วยดังนั้นใครไปเที่ยวมาแล้ว
ขอใบกำกับภาษีด้วยไปเที่ยวค่าที่พักค่าโรงแรมต่างๆ
ให้นำค่าใช้จ่ายจากการท่องเที่ยวในประเทศนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นค่าที่พักก็ดีค่ะโรงแรมต่างก็ดีเนี่ย
หักลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
ดังนั้นพอรวม สอง มาตรการนี้หักลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สามหมื่น บาท
ส่วนเรื่องของการแจกเงินช่วยเหลือข้าราชการแล้วก็ผู้มีรายได้น้อยนั้นนะครับ
ยังไม่มีการเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอ
เพราะว่ารายละเอียดนั้นยังไม่เรียบร้อย
ลองไปฟังเรื่องนี้จากรัฐมนตรีคลังครับ

นะครับเพราะว่าแล้วก็จริงๆก็เป็นการส่งเสริมให้ร้านอาหารเข้าสู่ระบบด้วย
ครับใน สองอันนี้เท่ากับเป็นสามหมื่นใช่ไหมฮะที่หักได้ เฉพาะสามหมื่นก็

ถึงสิบเจ็ด ยกตัวอย่างเนี่ยเราไปใช้ในช่วงอื่นๆก็ได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน
แต่ว่าถ้าบังเอิญในช่วง เก้าถึง
เรามีใช้อย่างโรงแรมเพิ่มเนี่ยก็ก็นับนับเพิ่มให้อีกได้
มีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยว
นะครับรัฐมนตรีกอบการบอกว่าปีนี้คาดการณ์ว่าจะมีนักท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์เนี่ย

ประมาณสองล้านหกแสนคนด้วยกัน
และจะมีเงินสะพัดกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท

นอกจากนี้ครับที่ประชุมคอรมอก็ยังเห็นชอบ
โครงการลงทุนรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับ
ช่วงแครายถึงมีนบุรีวงเงิน ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาท
และอีกหนึ่งสายครับเป็นรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงวงเงิน ห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
ในรูปแบบกระบวนการที่เอกชน

ด้านการพัฒนาอย่างยั่งยืนสถาบันวิจัย
นายสมชัยจิตสุชนก็บอกว่า
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบที่สามของรัฐบาลนี้

แต่ที่ทำไปเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
และลดผลกระทบจากปัญหาภัยแล้งด้วย
โดยการนำค่าใช้จ่ายกินเที่ยวในช่วงสงกรานนั้น
หักลดหย่อนภาษีก็จะมีผลทางจิตวิทยา
กระตุ้นให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวนั้น
กล้าเที่ยวกล้าใช้จ่ายมากขึ้น
คาดว่าจะทำให้อัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจ
ละ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง ศูนย์จุดสอง

และถ้าหากว่าไปรวมกับโครงการบ้านประชารัฐ

เดี๋ยวรอดูกันว่าปีนี้จะถึงตามเป้าหรือไม่นะครับ